สันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ
เดือนแห่งความร้อนแรงเริ่มต้นแล้วนะครับ
แต่ว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ

เขาเตรียมตัวเพื่อวันสงการครับไปดูกันเลยครับ
เริ่มเข้าเดือนเมษา
เดือนแห่งความรื่นเริงร้อนแรง
ทิศเป้ขอนำเสนอลีลาการแดนกระจาย
ไปเต้นช่วงสงกรานต์นะครับ
เริ่มจากลีลาของสาวน้อยนางนี้

หน้ารถแห่งานบุญภเวทบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
และที่สำคัญครับเพื่อนๆรอบข้างก็ไม่สนใจเช่นกัน
ลีลาดีๆแบบนี้ทิศเป้ขอยกนิ้วให้อีกคนครับ
คือมามวนเถอะเนาะลูกหลาเอ้ยอีนางเอ้ยมวนคักเนาะ
มาต่อกันที่รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิด
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูที่สารร่างของเธอได้
ไม่รู้ว่าตั้งใจให้เป็นคลิปหลุดหรือเพื่อนแกล้งกันแน่
มีการบอกว่าโพสต์เธอดังแน่นอน
สาวร่างใหญ่กับลีลาเพลงที่มันมีงูแม่แม่แม่แม่
มันได้อารมณ์อินเนอร์เต็มหน้าเต็มร่างมากๆ
แต่นี่สิครับรุ่นใหญ่ของแท้
พอเป็นแม่ของแม่แล้วอยู่ว่างก็ไม่รู้จะทำอะไร
ขอเข้าไปค้าเรียนเต้นสักหน่อยล่ะครับ

แน่ยายอยากจะโยกย้ายส่ายสะเอวสักหน่อย
ทิศเป้ดูลีลาแล้วไม่ธรรมดาจริงยายจ๋า
รุ่นใหญ่บ้านเราคุณป้าคุณน้าคุณอา
จะลอกเลียนแบบก็ไม่มีปัญหาเด้อครับเด้อ
มาต่อกันที่ประเภทชายห้า
เอ้ยหรือว่าทิศเป้ยังไม่ระบุเพศดีกว่าไหมครับ
ไว้ให้หนูเขาตัดสินใจกันก่อน
แต่ดูลีลาฟ้อนแล้วอ่อนช้อยอ่อนหวานแบบนี้
ไหนจะคอสตูม ไหนจะชะม้อยชะไม้ชาตา
ทิศเป้ก็ชื่นชมแล้วครับ
โอ้ย มาสะอ่อนแท้เนาะลีลาน่ารักคักขนาด ยกซ้าย
ท้ายกับลีลาของหนุ่มน้อยคนนี้
ที่มันในอารมณ์กระโจนขึ้นเวที

จนพวกเธอเธอทั้งหลายยอมให้หนุ่มน้อยโชว์เดียวเดียว
ทั้งกลางเวทีไปจนบนลำโพงแหมลำโพงนี้ไม่พอ
มุมลำโพงนั้นลำโพงนี้ลำโพงนั้นแหม
ทิศเป้เห็นแล้วก็ต้องป้องปากร้องโอ้โอ้โห มันเลยทีเดียวล่ะครับ
เต้นได้ยังไงนี่ไม่หยุดหายใจกันเลยนะ
เป็นห่วงนะครับ